สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวมาตามติดความพร้อมของ
ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นก็เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา
ในช่วงเช้าของวันนี้แล้วนะครับเพื่อไปล่าแชมป์โลกสมัยที่สาม
เจ้าตัวก็มั่นใจว่าฟิตสุดขีดแน่นอนครับ ศรีสะเกษนะครับ
ก็เดินทางไปด้วยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์นะครับ
จะบินต่อไปที่ แอล เอ แล้วก็ต่อเครื่องไปสู่รัฐแอริโซนา
สถานที่จัดการแข่งขันต่อไปเจ้าแหลมก็บอกนะครับว่าก่อนการเดินทาง
มั่นใจมากว่าจะคว้าแชมป์โลกสมัยที่สามได้สภาพร่างกายจิตใจถือว่าเต็มร้อย
เพราะว่าเก็บตัวที่ค่ายมานานเต็มหนึ่งปีเลยนะครับ
แล้วก็เข้าโปรแกรมซ้อมเข้มข้นตลอดสามเดือนในช่วงหลังที่ผ่านมา
ส่วนเสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันเจ้าของค่ายเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้
ศรีสะเกดยังน้ำหนักเกินอยู่ห้าปอนด์แต่โดยรวมไม่มีปัญหาต้องกังวล
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยกำชับศรีสะเกดว่าต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงหกยกแรก
ในช่วงครึ่งทางหลังเนี่ยจะเป็นศรีสะเกดที่ทำได้ดีกว่าแน่นอน
เพราะว่าครั้งที่แล้วเกิดเหตุศีรษะชนกันจนแผลแตก
บริเวณเหนือคิ้วของทางคุยดาส

ศรีสะเกดเนี่ยก็แพ้คะแนนไปนะครับ
ครับผมผมก็ซ้อม มา เรื่อยๆครับก็ ก็กับ

เกือบ ก็ประมาณปีปีครับ
แล้วก็มาซ้อมจริงก็คือสามเดือนครับ
มาซ้อมเต็มเต็มที่ครับสามเดือนครับผม

แล้วก็พร้อมพร้อมลุยข้างบนเวทีครับ
ก็ฝากถึง คาร์ลอส โครัสนะครับ
คุณว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะชนะผมภายในยกหก

ผมจะชนะคุณภายในยกเก้าครับผมรับรอง
ข้างบนเจอกันข้างบนเวทีแน่นอนครับ
ต้นต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าเขา

ที่เราดูมาเนี่ย ต้นเขาแรง
แต่ว่าหลังจากหกยกไปแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นของเรา ปลายเขาแผ่ว

ศรีสะเกดจะขึ้นชิงแชมป์โลก
ที่เขาเคยเป็นแชมป์โลกเส้นนี้มาเนี่ยสองสมัยนะครับ
ก็เป็นการชิงแชมป์ว่างเจอกับทางคาร์ลอสคุยดาส
ที่สหรัฐอเมริกาในวันที่หกกุมภาพันธ์
ในเวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
อย่าลืมติดตามชมการถ่ายสดได้ทางหน้าจอ